กระดาษแผ่นเล็กเหล่านี้นี่แหละค่ะ
เราสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะคะ
และจะมีวิธีการเพิ่มมูลค่าออกมายังไงบ้าง
วันนี้คุณชดารัฐโภคะวัฒนะมีคำแนะนำมาฝากค่ะ
หรือจะเป็นสร้อยคอที่ทำจากลูกปัดกระดาษฟรุ้งฟริ้งหลากสีสันเหล่านี้
หากสังเกตให้ดีวัสดุสำคัญที่นำมาประดิษฐ์ก็คือ
แผ่นกระดาษเหลือใช้อย่างสลากกินแบ่งรัฐบาลที่พลาดรางวัลค่ะ
เพียงแค่เตรียมสลากเหลือใช้ ดินสอ กรรไกร ไม้บรรทัด กาวแห้ง ยาทาเล็บ ลูกปัด ไม้จิ้มฟัน เอ็นหรือด้าย
ราคารวมอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทค่ะ โดยสามารถทำกำไรได้ สิบ กว่าอัน
แต่ถ้าใครที่มีอุปกรณ์อยู่แล้ว หรือต้องการทำในปริมาณมาก
ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นค่ะ
เมื่อเตรียมอุปกรณ์จนครบแล้วก็เริ่มลงมือทำได้เลย
ขั้นตอนแรกเพียงแค่เรานำกระดาษสลากมาตีเส้นด้วยดินสอและไม้บรรทัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ความกว้างหรือความยาวขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา ว่าอยากให้ลูกปัดกระดาษมีขนาดใหญ่เพียงใด
จากนั้นนำกรรไกรมาตัดตามรอยที่ขีดเส้นไว้ค่ะ
เมื่อตัดกระดาษออกเป็นชิ้นเล็กแบบนี้แล้ว
ขั้นตอนต่อไปต้องทากาวให้ทั่วจะช่วยยึดกระดาษให้ติดแน่นกันมากขึ้น
จากนั้นจึงนำกระดาษมาม้วนพันเข้ากับไม้จิ้มฟันที่เตรียมไว้
โดยค่อยม้วนช้าให้ได้จุดศูนย์กลางจนสุดความยาวกระดาษ
หลังจากที่เราม้วนกระดาษสลักจนเป็นรูปทรงรีแบบนี้แล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือการนำยาทาเล็บมาทาทับ
เพราะยาทาเล็บจะช่วยยึดไม่ให้กระดาษรุ่ยออกจากกัน

ขั้นตอนต่อไปจะนำมาร้อยเป็นกำไรค่ะ
โดยใช้เอ็นใสแบบยืดได้หรือเชือกแบบธรรมดาก็ได้ค่ะ
เพิ่มลูกปัดสีสันแซมเข้าไปอีกนิด
เพื่อให้กำไรของเรามีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้น
นอกจากจะเป็นงานอดิเรกที่ช่วยฝึกสมาธิเราได้แล้ว
ยังสามารถต่อยอดนำไปทำเป็นเครื่องประดับต่าง
ช่วยสร้างรายได้ให้เราได้อีกด้วยค่ะ ชดารัตน์โภค